ความรักกันดีกว่านะคะสำหรับคู่นี้คุณจิ๊บปกฉัตร

ปลายปีที่แล้วนะคะบอกว่าถ้าฝ่ายชายเนี่ยค่ะแฟนของเขาคุณบอสค่ะ
เขาศึกออกมาแล้วน่าจะเบียด

ฝ่ายหญิงนะคะก็ยังรอเซอร์ไพรส์กันอยู่ค่ะ
นี่ที่เราไปเจอเนี่ยคือไปร่วมชมแฟชั่น
เอาไปฟังดีกว่าว่าตกลงเขาจะมาง้อหรือเปล่า
แล้วจะมีรักที่หวานฉ่ำกลับมาคืนดีอีกไหมไปฟังค่ะ
วันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยไม่รับงานแล้ว

ตอนนี้ตารางงานสิบสี่สิบห้าจิ๊บว่างค่ะ
เป็นการบอกออกสื่อเลยว่าว่างนะจ๊ะ
อุ้ยเหรอ ไม่น่าจะใช่

น่าจะยังเพราะว่าเขาก็อินกับรถพระธรรมมาก

ไพรส์ นะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป

หลังจากที่เคยสร้างเรื่องราวเลิกราจากพลอยหอวัง

ซึ่งเป็นนางเอกวิกน้อยศรีนี่แหละคุณผู้ชม

แต่ว่าล่าสุดค่ะไปสอบถามนะคะ

ยังไม่เลื่อนพี่น้องกันใช่โสดเลยก็ตามอาจจะไม่ได้พัฒนาครับผมว่านะผมว่าผมว่า
แต่ที่มันเป็นอย่างนี้ผมว่าผมดีดีแล้วแต่จริงอยากแต่งงานอยากอยากมีลูกนะ
แต่คือ ผมว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมีเดี๋ยวมันมีเองแหละผมเป็นคนที่จะจะไม่ได้ค่อย
วิ่งแบบ ไปหา อืมก็คือฟังก็งง เพราะว่ายังไม่เลื่อนสถานะ แต่ก็อยากแต่งงานนะ เออ แต่ว่าตอนนี้ก็
ยังโสดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปถามมาอีกทีแล้วกันนะพี่แจ๊คว่าตกลงจะเอายังไงนะจ๊ะสำหรับ พิกาชัยต่อ ค่ะ